ทางการเมืองนัดฟังคำพิพากษา
คดีโจทย์นางสาวยิ่งลักษณ์
ชินวัฒน์จำเลยมีความผิดต่อหน้าที่ราชการ

ป่วยด้วยโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน
มีอาการวิงเวียนศีรษะอย่างแรงไม่สามารถเดินทางมาศาลได้
ขอเลื่อนฟังคำพิพากษา ภายในวันนี้
แถลงคัดค้านโจทย์ก็คืออายการ
แถลงคัดค้านว่าไม่เชื่อว่าจำเลยป่วยจริง
เนื่องจากไม่มีใบรับรองแพทย์และอาการป่วยที่อ้างนั้นยังไม่ถึงขนาด

สารพิเคราะห์แล้วไม่เชื่อว่าจำเลยเจ็บป่วยจริง
พฤติการมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยหลบหนี
จึงออกหมายจับจำเลยคือนางสาวยิ่งลักษณ์ปรับนายประกันเต็มสัญญาคือ สามสิบ ล้าน
นี่คือเหตุการณ์เมื่อตอนเช้า
แต่ก่อนที่จะถึงที่ศาลออกหมายจับนั้นน่ะ
ผมอยากจะพาท่านผู้ชมไปดูเหตุการณ์เมื่อเช้าเสียก่อนว่าเกิดเหตุการณ์อย่างไรบ้าง
มีผู้สื่อข่าวมาทั้งไทยทั้งเทศมากันเต็มไปหมด
รวมทั้งผู้ให้กำลังใจตำรวจก็เข้มงวด
และที่สำคัญคุณมิ้นก็คงไม่คาดคิดว่า คุณยิ่งรักจะไม่มาใช่ไหม ใช่
คือจากคำพูดหลายครั้งที่คุณยิ่งรักพูดมาตลอดว่า
ไม่หนีแน่นอนไม่หนีแน่นอนไม่หนีแน่นอนมาแน่นอนมาแน่นอนมาแน่นอน
อย่าว่าแต่มิ้นเลยค่ะพลเอกประวิทย์ยังไม่คิดเลยว่าจะไม่อยู่
แต่จริงแล้วคุณยิ่งรักก็มาทุกครั้งนะครับมาศาล

เดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์เมื่อเช้าก่อนนะครับ
ว่าเมื่อเช้าสถานการณ์ที่ศาลฎีกาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณศาลฎีกา แผนกคดีอาญานักการเมือง
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าสิงหาครับท่านผู้ชมครับ
เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งครับ
เพราะมีการพิจารณาคดีพิพากษาสองคดีใหญ่ด้วยกันครับ
คดีหนึ่งคือคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ในกรณีไม่ระงับยับยั้งความเสียหายจากโครงการจำนำข้าว
ในขณะที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี

ส่วนอีกคดีหนึ่งคดีของนายบุญทรงเตรียพิรมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
และพวกรวม ยี่สิบแปด ราย สองคดีทั้งเช้าทั้งบ่าย
บริเวณนี้จึงมีความวุ่นวายเอาพอสมควรทั้งกองกำลังที่มารักษาการ
จากตำรวจภาคแปดนะครับ

และสื่อมวลชนทั้งหลาย
เห็นไหมครับเขากั้นเป็นแถวเลยครับ
บริเวณศาลนะครับ
บริเวณนั้นคือบริเวณที่สื่อมวลชนเขากั้นพื้นที่ให้สื่อมวลชน
นี่ฮะ สื่อมวลชนไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น
มีสื่อมวลชนต่างประเทศนะครับ

นาย บุญทรง ได้เดินทางมาแล้ว

นายบุญทรงเดินทางมาถึงศาลแล้วครับ
ขณะนี้รอนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
เดินทางมาซึ่งตามข่าว
จะมาเอาในช่วงเช้าด้วย
เพราะว่าคดีทั้งสองคดีมีความเกี่ยวพันกัน
เป็นคดีเกี่ยวกับโครงการข้าวนะครับ

มีการตรวจตาดังเข้าอย่างเข้มงวดผู้ที่ไม่มีบัตรผ่าน
หรือสื่อมวลชนที่ไม่ได้รับอนุญาต
ก็จะไม่ได้รับให้เข้ามาบริเวณนี้นะครับ
ตรงนี้เขากันให้สื่อมวลชนทั้งหลายทั้งหลายช่องครับ

ช่องนู้นช่องนี้แน่นอนครับ
ไทยรัฐทีวีเราก็สแตนบาย
โดยตลอดเช่นเดียวกับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ

พวกที่มาให้กำลังใจล้วนอยู่ด้านนอกครับ
สารไม่อนุญาตให้เข้ามาในบริเวณขอบเขตอำนาจศาล

นี่คือตึกของสารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง
มีผู้พิพากษา องค์คณะทั้งสิ้นเก้าท่าน
ซึ่งคัดเลือกมาจากที่ประชุมสารดีกา
นะทั้งเก้าท่านจะลงคะแนนเสียง
ซึ่งมติจะออกมาอาจจะเป็น
เพราะว่าเป็นเลขขี้นะฮะดังนั้นจะไม่มีโอกาสที่จะเสมอกัน
ขณะนี้อยู่ในบริเวณใกล้ของที่เขากันพื้นที่ให้กับมวลชนนะครับ ที่มาให้กำลัง
บริเวณด้านหน้านี้ใกล้กับถนนแจ้งวัฒนะ
จะเห็นได้ว่ามีผู้สื่อข่าวแล้วก็มีมวลชนมาให้กำลังใจนะครับ
ครับ เอาไปสวัสดีครับ สบายดีนะ นี่น้องชายเลยเห็นแต่
ยังอะ ท่านไหนท่านไหน แล้วท่านยังท่านที่ ยังไม่เห็นนะ

ล่ะครับ เพราะศาล ต้องพิพากษาตอนบ่ายไม่ใช่เหรอครับ มาตอนเช้า

จะต้องมีรายชื่อนะครับ
มีการตรวจตาอย่างเข้มงวดครับ
ก็มาสำรวจพื้นที่ต่าง

เคลียร์พื้นที่ต่างว่าไม่มี

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินการอย่างเข้มแข็ง

ก็เดินถือดอกมงดอกไม้อยู่นะฮะ

Yes. Many news? ดูสิครับแม้แต่ผู้สื่อข่าว
ต่างประเทศเยอรมนีก็ยังมา
No, Up, up.
เขาบอกว่าเขาประจำอยู่ที่กรุงเทพครับ
เยอรมนีเนี่ยเป็นประเทศใหญ่นะครับ

แล้วก็ติดตามข่าวสารของประเทศไทยโดยตลอด
มีชาวเยอรมนีจำนวนมากก็ยังอยู่ในประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวอยู่
ภูเก็ตพัทยาหรือในกรุงเทพนะครับ
ดังนั้นข่าวของเขาเนี่ยก็จะส่งไปทางยุโรปนะครับ
พร้อมกันนั้นก็ยังมีผู้สื่อข่าวจีนนะครับ
ผู้สื่อข่าวเอเซียจำนวนมากจริงวันนี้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

ได้ทราบว่ากรณีศาลนัด ก็ต้องไปทุกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ยังคงรอนางสาวยิ่งลักษณ์อยู่ซึ่งมีข่าวว่าได้เวลาใกล้เคียงจะเดินทางมา จนปัจจุบันถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้เดินทางมาครับขณะนี้เวลา เก้าโมงสามสิบห้านาทีแล้วครับผมกำลังจะวิ่งเข้าไปที่อาคารเพราะได้ข่าวว่า คุณยิ่งลักษณ์ยังไม่มาเลยครับเมื่อได้

เพราะว่าไม่เดินทางมาฟังคำพิพากษานะครับ
ตามรายงานข่าวเมื่อเช้าที่บ้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่มีความเคลื่อนไหวประตูปิด และมีรถเพียงคันเดียวเดินทางออกมาแต่เช้าจนบัดนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวภายในบ้าน
คนที่สัมภาษณ์ด้วยกัน มนอาทิตย์ครับจะมาเดินทางมาฟังคำพิพากษาไหมครับ ขออนุญาตนะครับ ครับสวัสดีครับ

ษาไหมครับท่านครับ อ๋อมารออยู่ ไม่ทราบค่ะนี่มารออยู่
เหมือนกันนะฮะ อ๋อแต่ยังไม่ทราบว่าท่านจะมาหรือเปล่า ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะมานะคะถ้าไม่ ถ้าไม่มีอะไรติด อ่า ครับได้ข่าว
ว่าท่านน้ำในหูไม่เท่ากัน เกิดเดิน อันนี้มันน่าจะมันมัน มัน
เป็นไปได้เพราะท่านไม่ค่อยได้นอนพัก อ๋อครับท่านอาจจะ
ความเครียด มันมีเป็นคนเราเนาะไม่เคยไม่เครียดเป็นไป
ครับอ๋อท่านมามามารอ โอ้ครับ มารอน้องสาว
เขาก็มีมีทางมวลชนแล้วก็ทางแกนนำเพื่อไทยมารอ
อยู่ข้างนอกนี่เต็มไปหมด ครับท่านเดินทางมากับ ค่ะ
ใครครับ เนี่ยค่ะกับหลานๆน้องๆค่ะ โอ้ ท่านมา
จากที่ที่ไหนครับที่เชียงใหม่ กรุงเทพค่ะ อยู่กรุงเทพ.
เนี่ยนะครับ เจอ แล้วเจอคุณยิ่งลักษณ์ล่าสุด
เจอเจอมากล่าสุดเมื่อไหร่ครับ ก็เจอเมื่อวานก็ยัง

กำลังใจที่ดีไหมฮะ ดีนะฮะท่านยืนยัน ดีค่ะดี
ว่าจะมา ครับ เนี่ย ก็เห็นก็ก็เนี่ยรอรออยู่ไง
ครับ รอกันอยู่นะ ครับ ขอบคุณนะครับ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ อ่าก็ท่านยืนยันแล้วนะฮะก็มีทั้งครอบครัวมีทั้ง
บรรดาแกนนำญาติพี่น้องที่มารอท่าน นางสาวยิ่งลักษ
ชินวัตรมาฟังคำพิพากษาแต่จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่ได้
เดินทางมานะครับ ก็มีข่าวว่าท่านไม่สบายนะครับและ
สารได้ออกหมายจับนะครับก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อครับ
ในขณะนี้ความเคลื่อนไหวต่างๆทางผมจะอัปเดตไป
ทางให้ผู้ชมไทยรัฐทีวีติดตามฟังตลอดครับ นั่นคือ
เหตุการณ์เมื่อเช้านี้ซึ่งขณะนั้นเนี่ยคดีของคุณบุญ
ส่งสารท่านหลังจากนั้นก็อ่านนะครับช่วงเช้านั้นก็
เป็นช่วงความวุ่นวายเพราะว่าภายหลังจากนั้นแล้ว
คุณยิ่งรักไม่ได้เดินทางมานะครับโดยอ้างกับเอ่อ
สารโดยให้ทนายมาแจ้งว่าน้ำมีโรคคือน้ำในหูไม่
เท่ากันครับซึ่งมีเหตุมีอาการวิงเวียนนะฮะไม่
สามารถเดินทางมาได้ซึ่งศาลก็พิจารณาแล้วเห็นว่ามือ
พฤติกรรมอันควรเชื่อว่าหลบหนี ก็ออกหมายจับซึ่ง
เร็วมากครับเมื่อเช้านี้ประมาณสักเก้าโมงสักสี่สิบนะ
ก็ออกหมายจับแล้วล่ะครับแต่ว่าที่ผมจะตั้งคำถาม
กับคุณนิวกับท่านผู้ชม เอ๊ะท่านเชื่อไหมว่า ฝ่ายความ
มั่นคงเนี่ยไม่ทราบผมเชื่อว่าวันที่ยี่สิบสามเนี่ย
ผมอ่านข่าวผมเห็นคุณยิ่งรักไปไหว้พระนะ แล้วเอาพระ อืม
ไปที่บ้านแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปไหว้สมเด็จโตที่วัด
ระคังแถวสิริราชนี่เองนะเอ๊ะแล้วถามบอกเขาบอก
ก็มีทหารไปตามอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอใช่ก็วันนั้น
ยังคุยกันอยู่เลยที่บอกว่ามีข่าวว่าเดินทางออก
นอกประเทศเนี่ยยังคุยกันอยู่เลยว่าโอ้โหทหารตาม
ติดขนาดนั้นจะไปตอนไหน ก็นั่นน่ะสิครับผมว่าเดี๋ยวผม
วิเคราะห์ให้ฟังต่อว่าคดีของคุณบุญทรงเนี่ยโดน
ไปซะเท่าไหร่และเป็นเหตุผลไหมว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็
เลยตัดสินใจไม่มาเสียดีกว่า อ่าคุณผู้ชมอันนี้ติ่ง
ไว้เบรกหน้าห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ กลับมาฟังคำ
วิเคราะห์กันว่าเหตุและผลมันน่าจะเกิดจากอะไร

เชื่อว่าตอนนี้หลายคนมีคำถามในใจ หลายคนให้น้ำหนัก
ไปแล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์น่าจะหนี แปลก
ใจไหม ผมอยากจะตั้งคำถามอย่างนี้ แปลกใจนะคุณชูวิทย์
ครับท่านผู้ชมครับว่าแปลกใจไหมว่าคุณยิ่งรักหนีหนีแน่
หรือเปล่าและทำไมฝ่ายความมั่นคงถึงไม่รู้ไหนบอก
ว่าตามกันอยู่ทุกวันตามกันจนวังคารและโดยเฉพาะ
ใกล้วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมยังเห็นอยู่หยด
อยู่ ที่บ้าน ทำบุญไปไหว้พระ อืมอืม
คืนวันที่ยี่สิบสามประมาณสามทุ่มมีคนเห็นคุณยิ่งลักษณ์ที่สิงคโปร์ ใช่
ข่าววันนี้ออกมาว่าคุณยิ่งรักไม่ไปนะครับเอาลูกไป
แล้วไปที่สนามไปข้ามไปทางเกาะช้างไปใช้เส้นทางธรรมชาติ
และข้ามไปทางฝั่งเขมรจากเขมรก็นั่งเครื่องบินไปที่สิงคโปร์
จากซิงคโปร์ก็ไปดูไบผมเรียนถามอย่างนี้
คำถามแรกก็คือเป็นไปได้ไหมที่ฝ่ายความมั่นคงไม่รู้เรื่องเลย
ทั้งที่ใกล้วันตัดสินวันสำคัญวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบสามก็เห็น
ประการที่สองจะเดินทางออกไปเนี่ยเส้นทางธรรมชาติเนี่ยผมถามจริงเถอะครับ
กล้าเหรอครับ กล้าไปไม่กลัวจะไปเจอใคร เส้นทางธรรมชาตินั้นคงไม่มีด่าน
ไม่มีหน่วยทหาร หรือว่านั่งเฮลิคอปเตอร์ไปคุณมิ้น
เขาบอกว่ามีค่าราชการที่เป็นนายทหารชั้นสูงช่วย
กล้าเหรอ กล้าเหรอครับ
คุณยิ่งรักใครใครก็รู้จักผมว่ามันค่อนข้างที่จะลำบาก
ผมคิดว่าตามสายข่าวของผมเนี่ยรู้สึกว่าจะนั่งเฮลีคอปเตอร์นะ

เสร็จแล้วก็มีเครื่องบินส่วนตัวมารับที่เขมรเพราะคุณเซ็นเขาเปิดทางให้
พอรับกันเสร็จก็ไปที่สิงคโปร์เพราะมีคนเห็นช่วงวันที่ยี่สิบสามตอนสามทุ่ม
ทีนี้มาดูสิครับเมื่อเช้านี้หลังจากที่พูดไปก็ไม่ได้เดินทางมา
บอกน้ำในหูไม่เท่ากันสารออกหมายจับปุ้ง
ก็มีการอ่านคำพิพากษากว่าจะตกอ่านเสร็จสิ้นก็เป็นช่วงบ่าย
นะครับ สารท่าน ออกหมายจับ
อ่า หลังจากนั้นก็นัดใหม่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยา ค่ะ
มาอีกคุณยิ่งรักไม่มาออกหมายจับแล้วล่ะ

ส่วนที่เงินประกันเนี่ยสามสิบล้านเนี่ย
สารก็ยึดปรับเงินนายประกันสิ
ทีนี้คำถามต่อมาก็จะมาตั้งอีกแล้วครับ

ก็คือนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ได้มีคำสั่งแต่งตั้งในภูมิสารผล
และนายบุญทรงเตรยาพิรม
เป็นรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
เป็นประธานอนุกรรมการพิจารณาการระบายข้าว

สิบสองปี คุณจะไปเพิ่มโทษอีก สี่สิบสอง

และเอาส่วนที่ขาดทุน
หมายความว่าไม่เชื่อว่าประเทศจีนซื้อไปจริง
แต่เป็นการขายข้าวภายในประเทศ

นอกจากนั้นพวกอธิบดีผู้อำนวยการ

โดนกันทั่วหน้าซึ่งค่อนข้างหนัก

คุณคิดว่าในคดีของคุณยิ่งรักเนี่ย

จะผิดไม่ผิดผิดอยู่แล้วใช่ไหม

เมื่อคนที่เป็นนายกแต่งตั้ง
คนที่เป็นประธานอนุไปทำงาน
เกี่ยวกับโครงการข้าว

คุณยิ่งรักคงจะทราบอยู่ว่า

คือไม่ได้รู้ก่อนนะอ่านอย่างนี้ก็คงรู้แล้วล่ะครับ
เพราะว่าคดีสองคดีเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน

แต่กว่าจะรู้ว่าโดนลงเท่าไหร่อะไรยังไงมันก็บ่ายแล้วนะคะ

สารก็ยกเลิกหมายจับและนัดวันที่ยี่สิบเจ็ดอยู่แล้วไง

อันนี้ต้องเข้าใจนะฮะแต่ถ้าฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็คงไปไม่ ก็คงไม่อยากจะมาแล้วล่ะ
กลับคงไปไม่กลับครับแต่ที่คำถามผมตั้ง

เพราะอะไรฮะฝ่ายความมั่นคงถึงไม่รู้ ผู้สื่อข่าวไปถามพลเอกประวิตรนะคะเรื่องนี้

ท่านบอกว่า คือผู้สื่อข่าวถามว่า

หรือว่ามีการพูดคุยประชุมวางแผนหารือ

ก็ไม่คิดว่าเขาจะหนี ไม่คิดวไม่คิดว่าเขาจะหนีนะฮะ
ไม่คิดว่าเขาจะ เพราะว่าตลอดเวลาคุณยิ่งลักษณ์ก็
ว่าจะไม่หนีจะมาทุกครั้งที่นัดก็มาตามนัดตลอด
แล้วเขาก็ประกาศเองว่าจะไม่หนีก็เลยไม่คิดว่าเขาจะหนี
ก็คือพลเอกประวิทย์ยืนยันว่าฝ่ายความมั่นคงไม่ได้รู้เห็นเป็นใจ

ซึ่งฝ่ายความมั่นคงได้ติดตามและดูแลแนวชายแดนอย่างเข้มงวด

ซึ่งขณะนี้ไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าหลบหนีไปเส้นทางใด
มีแต่กระแสข่าวว่าใช้เส้นทางเกาะช้างหลบหนีพลเอกประวิตรกล่าว
ส่วนที่บอกมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พานางสาวยิ่งลักษณ์หลบหนี
หากรู้ว่าเป็นใครจะต้องรับโทษตามกฎหมาย
หากเป็นข้าราชการทหารจะสั่งปลดออกจากตำแหน่งโดยทันที

ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า
อย่างที่ผมบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่รู้ฝ่ายความมั่นคงตามคุณยิ่งลักษณ์โดยตลอด
ถ้าจำได้เคยมีประเด็นหนึ่งที่คุณยิ่งรักเคยออกมาพูดด้วยซ้ำว่า

ทหารยังไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำจนรู้สึกแบบ

โดยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เคยยืนยันอยู่โดยตลอดว่า
จะต่อสู้คดีที่ศาลดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิจารณาข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จากการโครงการจำนำข้าวรับจำนำข้าว

จะสู้เต็มที่แม้มีความหวังแค่

ก็จะต้องสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์เชื่อว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์อาจจะโตขึ้นเรื่อย
นั่นคือสิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม

จะต่อสู้โครงการรับจำนำข้าวอย่างถึงที่สุดไม่คิดจะหนี
พร้อมยืนยันโครงการนี้ทำเพื่อช่วยเหลือชาวนา
หลังจากรัฐประหารของคอสชถูกรัฐบาลทหารสั่งให้งดกิจกรรมเคลื่อนไหว
รวมทั้งขอให้งดลงพื้นที่อะไรต่างเหล่านี้
คุณยิ่งรักวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ
ก็ตามกระแสข่าวนั้นก็คงจะได้ออกจากประเทศไทยไปแล้ว
ไปที่เขมรแล้วก็ไปที่สิงคโปร์นะฮะ

เขาวิเคราะห์กันว่า อ่า
ก็ถือว่ามีเงื่อนไขที่จะขอลีภัยได้

มีเงินไหม นะครับพี่ชายคุณทักษิณก็ไปแล้ว มี
มีกระแสข่าวว่าช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คุณทักษิณเดินทางมาสิงคโปร์เหมือนกัน
ตอนนี้ยังอยู่ซิงคโปร์ครับ ครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้วครับ เหรอคะ
ตามสายข่าวผมที่สิงคโปร์ยืนยันนะครับ ว่าอยู่ที่สิงคโปร์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้ว

ครับทักษิณครับคุณทักษิณอยู่ที่สิงคโปร์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้ว
ไม่ว่าคุณวัฒนาไม่ว่าคุณจตุรนไม่ว่าคุณภูมิธรรม
รวมทั้งเจอกับคุณมณฑาทิพย์ ซึ่งเป็นพี่สาวคุณยิ่งลักษณ์ พี่สาว
ท่านนั้นก็ยืนยันว่าจะมาแต่ท้ายสุดแล้วไม่ได้มา
ประกอบกับเห็นว่าคดีของคุณ บุญทรงเนี่ยสารลงหนักครับ
ลุงขนาดสี่สิบสองปีสามสิบเจ็ดปีโดนกันทั่วหน้าโดนกันไปหมดฮะ
คน สองคนหลบหนี หนึ่งคนอยู่ในคุกคือเสียเปียง ค่ะ
คนมีทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงพาณิชย์นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการระดับรัฐมนตรี
นายบุญทรงผู้ช่วยในภูมิผู้อำนวยการอธิบดี
ซึ่งหมายความว่าคดีนี้ส่งผลแน่นอนฮะ
ถึงคดีของคุณยิ่งรักซึ่งเป็นจำเลยอยู่คนเดียว
และเมื่อคุณยิ่งรักรู้อย่างนี้เนี่ย
ผมถึงตั้งถามคุณมิ้นว่าอย่างนี้จะอยู่ไหม

หรือว่าไม่สบายจริงป่วย
พูดถึงเรื่องโรคนี่หลายคนก็พูดถึงกันเยอะนะคะ
ตอนนี้กลายเป็นวลียอดฮิตเลย
ในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์แล้วทุกคนก็ใช้คำว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน

ทีนี้ในกรณีอย่างนี้มีกฎหมายอยู่นะฮะ
เป็นกฎหมายที่จงใจครับ
เขาเรียกว่าจงใจหลบหนีไม่มานัดตามศาล
คือสารเชื่อว่าอย่างนี้ใบแพทย์ก็ไม่มี
มีใบรับรองหมอไหม

ถ้าเกิดจริงเนี่ยคนระดับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ต้องได้สิครับทำไมถึงไม่ได้ฉุกเฉิน

เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญใครก็ทราบอยู่

ประเด็นสำคัญคือเมื่อจำเลยจงใจหลบหนี
มาฟังคำพิพากษาให้สารออกหมายจับถ้าภายในหนึ่งเดือน

นับแต่วันที่ออกหมายจับให้สารอ่านคำพิพากษา

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเบรกกันครู่นึงก่อนนะคะ

มีกฎหมายข้อนี้อยู่ถ้าหากว่าจงใจหลบหนี

วิตตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า เอาว่าตอนนี้เราพูดถึงคนที่

แถมยังมีกฎหมายข้อที่บอกว่าจงใจหลบหนี
ครับคือตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ

เวลาที่ไปฟังคำพิพากษา

ผมเนี่ยยังไม่รู้ว่าคำพิพากษา

เนื่องจากวันนี้มีสองคดี

ท่านผู้ชมครับคดีของนายบุญทรง

เป็นคดีที่เกี่ยวกับการไม่ระงับยับยั้ง
ก็คือพูดง่ายว่าละเลยแหละครับ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งถึงสิบปี

เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ

เรื่องหัวประมูลบ้างละนะครับ

เสนอราคาต่อหน่วยงาน

พยานใช้เวลาหนึ่งปีมีร่วมร้อยกว่าปาก
ก็สืบเสร็จสิ้นเมื่อเดือนกรกฎา

ถ้าคดีลูกน้องเนี่ยก็คือคุณบุญทรง
ลูกน้องใช่ไหม ถ้าลูกน้องทำผิดเนี่ย ใช่ค่ะ

คนที่เป็นเจ้านายแต่งตั้งลูกน้องไปเนี่ย

โดนไปสี่สิบสองปีอ้าวบุญทรงไปไหน

วันศุกร์ ค่ะ ติดเสาร์อาทิตย์อีกวัน ศุกร์ด้วย
วันศุกร์ด้วยการเตรียมเอกสารสัญญาต่างๆ
ที่ผมบอกว่าคดีของสารอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการเมือง
สามารถที่จะประกันตัวได้ในชั้นมีอุทธรณ์ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ก็เพราะว่ามันกฎหมายลูกมันยังออกไม่หมดนะ ดังนั้น กฎระเบียบต่างๆเนี่ยบางครั้งก็ยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่
การประกันมาช่วงเอาวันศุกร์ตอนเย็นเนี่ยลำบากครับ

มันอาจจะไม่ทันนะใครจะกล้าพิจารณาเกิดพิจารณาไปให้ประกันตัวแล้วหายตัวไปเนี่ย
แย่เลยสารท่านก็โดนตำหนิ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้องค์คณะที่ให้กับกันก็ต้องเก้าท่านแหละครับ
ดังนั้นไม่ทันบุญทรงกับภูมิกับบรรดาจำเลยต่างก็เข้าคุกก่อน
ทีนี้พอไปในคุกเนี่ยเข้าไปปุ๊บเขาก็ตรวจร่างกาย
บางคนก็เป็นคนโรคผู้สูงอายุแล้วครับเป็นความรุงความดันขึ้นมาหมดนะฮะ

โทษสี่สิบสองปีสามสิบกว่าปีเนี่ยไม่ตกก็ไม่ไหวแล้ว
มันก็คือจริงก็เกือบจะทั้งชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้ปรากฏว่าเข้าไปเขาก็ส่งไปที่เรือนจำพิเศษก่อน
พอในเรือนจำพิเศษตรวจร่องกงร่างกายเสร็จ
พบว่าโทษเนี่ยมากกว่าสิบห้าปีคุณมิ้นครับ
ถ้าโทษหนักมากกว่าสิบห้าปีเขาให้อยู่ที่เรือนจำพิเศษไม่ได้
เขาต้องไปที่คลองเปรม
เพราะกองเปรมนั้นเป็นโทษหนักเกินสิบห้าปีขึ้นไปถึงตลอดชีวิต
ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยไม่มีโทษต่ำกว่าสิบห้าปีสักคน

ดังนั้นก็ตรงไปที่เรือนจำคลองเปรมที่เดียวล่ะครับ

วันนี้คืออยู่ที่เรือนจำพิเศษไม่ได้

เพราะระเบียบเขามีอยู่ว่าถ้าเกินโทษเกินสิบห้าปีเนี่ย

ทีนี้พอไปที่เรือนจำคลองเปรมเนี่ย
ที่คลองเปรมนั้นก็ล้วนจะมีนักโทษอุชกัน
นักโทษอุชกันนักโทษอะไรต่าง
ซึ่งกฎระเบียบก็คงเหมือนกันทุกเรือนจำแหละครับ
แต่สิ่งที่คุณบุญทรงและใครจะเข้าไปพบสภาพความเป็นจริง
ก็เหมือนอย่างที่ผมจะต้องพูดให้ท่านผู้ชมฟัง
เพราะผมเคยเข้าไปแล้วผมก็บรรยายได้หน่อยนึง
คือช่วงเวลาที่เรียกว่าช่วงปรับตัว

เป็นช่วงที่ยากที่สุดเป็นช่วงที่ปรับตัว

สารตั้งข้อพิเคราะห์
ข้อสังเกตผิดสังเกตอยู่ตรงนี้ครับ
คือไม่เชื่อว่ามันเป็นการค้าขายกันรัฐต่อรัฐ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีบริษัทตุ๊กตาขึ้นมาสองบริษัท

ที่เคยค้าขายข้าวกับประเทศจีนเนี่ย

ก็คือเป็นหน่วยรัฐวิสาหกิจที่เป็นของรัฐบาลมีเซ็นอำนาจ
เป็นผู้แทนแต่งตั้งโดยถูกต้องแต่ครั้งนี้ มีสองบริษัทคือหงหนานกับไอไอหายหนานกับกวางกวางกว้างตง
ไหหนานกับกว้างตรงสองบริษัทเนี่ยจู่ๆก็โผล่ขึ้นมานะครับสารวิเคราะห์แล้วก็เลยไม่เชื่อ
และรับ รับมอบข้าวไปโดยผู้รับมอบข้าวที่เป็นคนไทยนำไปขายเวียนให้กับผู้ขายข้าวภายในประเทศครับ
หมายความว่าไอ้คนซื้อข้าวที่อ้างว่าเป็นหายตรงกับหนองหลานเนี่ยไอ้สองบริษัทจีนเนี่ยนะประเทศจีนก็ไม่ได้เซ็นมอบหมาย
เขาบอกว่าหลักฐานว่าหาใบที่แบบซื้อขายกันเนี่ยไม่มี

ก็ปรากฏว่าศาลก็ไม่เชื่อครับ
เมื่อไม่เชื่อแล้วสารก็เห็นว่าอันนี้เป็นข้อพิรุษข้อเสียหาย
ก็มีการสั่งปรับเงินเป็นหมื่นล้าน

คดีนี้ย่อมส่งผลไปถึงคดีของคุณยิ่งลักษณ์
คุณยิ่งรักเหมือนกับส่งภูมิไปก่อนสิ

ก็อยากจะให้ฟังก่อนจบ

ว่าคุณยิ่งรักนั้นก็คงจะไปตามรอยตามของคุณทักษิณนะครับ
คุณทักษิณเมื่อปีห้าหนึ่งก็ได้จากประเทศไทยไปจนปัจจุบันนี้เก้าปีกว่าแล้วล่ะครับ

คุณยิ่งรักก็คงจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
และคิดว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็คงจะไม่ได้มาฟังคำพิพากษาครับ
คุณผู้ชมนี่คือการวิเคราะห์ทั้งหมดของการพิพากษา
คดีรับจำนำข้าวในวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม จากรายการชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ

คงเห็นยิ้มเดินมาใกล้แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทัน จ้องมองบนฟ้านั้นเอื้อ
กูลนั้นดิฉันก็ถือว่า เราเป็นคน

ขอความเป็นธรรมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ กลัวใคร เขา สองพี่น้องเดินไป
ตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ฟ้า
คงไกลไป ขี่คอ
สูงเอง ชูวิทย์ตีแสกหน้า